ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะก็คาดว่าเป็นเรื่องชู้สาวค่ะที่จังหวัดปทุมธานีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้คือมีรถเก๋งคันหนึ่งนะคะผู้ชายผู้หญิงเข้ามาด้วยกันขับรถออกมาจากโรงแรมปรากฏว่ามีผู้ชายขับรถมาอีกคันหนึ่งมาดักอยู่ข้างหน้าลักษณะประจันหน้ากันแบบนี้ค่ะรถของชายหญิงเขาก็ถอยหนีรถอีกคันที่มาดักขับพุ่งไปหาสุดท้ายนะคะรถที่มาดักรอคาดว่าคนขับเนี่ยเป็น
รถแล้วก็หน่ำยิงใส่รถของชายหญิงคู่นี้ เพราะว่าตามภาพในกล้องวงจรปิดได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดมากนะคะ จนผู้ชายที่เขานั่งมากับผู้หญิงได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะอืมครับ

หัว

แหงละ
นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดสองมุมนะคะ
มุมนี้ก็คือเป็นจังหวะที่รถเก่งคันนี้ที่ผู้หญิงมากับผู้ชายแล้วขับออกมาจากโรงแรม ครับ
แล้วก็มีรถมาดักรอแล้วก็ประจันหน้ากัน
แล้วเขาก็ขับถอยหนีแล้วนี่ก็ขับไล่มา
ก็เลยไปต่อเนื่องกับภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมนึง
แต่เป็นมุมของร้านที่อยู่ใกล้ตรงนั้น
ภาพอีกมุมนึงเนี่ยจะได้ยินแค่เสียง

คนที่อยู่ในนั้นเนี่ยเขาก็จะพูดคำว่าหมอบหมอบหมอบหมอบ
เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นได้ยินแค่เสียงปืน

ใช่ค่ะครับนี่ค่ะก็คือรถสองคันนี้นะคะ
เป็นคันที่มาดักรอแล้วก็ขับพุ่งเข้าใส่
คาดว่าคนในรถคันนั้นแหละลงมาจากรถ
แล้วก็กระหน่ำยิงใส่รถอีกคันหนึ่งนะคะ
บ่ายสองเมื่อวานค่ะซอยมิตรบ้านกลางซอย
ตำบลสวนพริกไทยอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีนะคะ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและกู้ภัยไปตรวจสอบ
นายสุจินอายุสามสิบสามปีใส่เสื้อยืดคอกลมสีเหลือง
กางเกงยีนขายาวถูกยิงไปสามนัดนะคะ
กระสุนเข้าที่หัวไหล่ขวาหนึ่งนัด
ข้อมือขวาอีกหนึ่งนัดเท้าขวาอีกหนึ่งนัด
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลปฐุมธานีค่ะ นี่นะคะคือคนเจ็บนะคะอืม
ก็คือผู้ชายที่นั่งมากับผู้หญิงรถคันที่ออกมาจากโรงแรมนะคะ
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอตกอยู่ในที่เกิดเหตุเก้าปลอกคุณผู้ชม

วิถีกระสุนไปโดนร้านทำท่อไอเสียรถยนต์
อยู่ริมถนนด้วยนะคะทำให้หม้ออลูมิเนียมประตูห้องน้ำ
ผนังร้านเป็นรูโหวตได้รับความเสียหายไปห้าจุดค่ะนี่ค่ะ ครับ
จากการตรวจสอบนะคะได้ข้อมูลมาว่าก่อนหน้านี้ค่ะ
ไปจอดที่หน้าโรงแรม แล้วก็ขับไปจอดในซอยที่อยู่ติดกับโรงแรม
ขับออกมาจากโรงแรมผู้หญิงเป็นคนขับนะคะ
นายสุจินนั่งอยู่เบาะข้างคนขับ พอขับออกมาจากโรงแรม
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยที่ผู้ชายคนที่ดักรอ
เขารออยู่อะค่ะก็เลยขวางหน้าประจันหน้ากันเลย
ตัวผู้หญิงก็ถอยเลยเข้าเกียร์ถอยนะคะถอยหนี
คือพอเขาถอยหนีไปได้ประมาณสักร้อยเมตรอะนะคะ
ไปถึงสี่แยกปากซอยบ้านกลางเมืองซอยสอง
แล้วผู้ชายที่นั่งมาด้วยเนี่ยเขาลงจากรถ
ทีนี้แหละเอาปืนยิงใส่นายสุจินหลายนัดนะคะจนนายสุจินได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าย่าข้างทางข้างกับร้านทำท่อไอเสียค่ะ
คนร้ายก็เลยหันปลายกระบอกปืนยิงไปทางนั้นทางร้านทำท่อไอเสีย
ก็เลยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของทางร้านมาแล้วก็ได้ยินเสียงชัด
แล้วก็ทางร้านเขาก็ได้รับความเสียหายด้วยคือนายสุจินเข้าไปหลบ
อยู่หลังร้านนี้พอดีครับนี่ค่ะรถเก๋งยาริส
ก็ขับหนีเข้าไปในซอยมิตรบ้านกลางสามารถทะลุออกถนน
และถนนติวานนท์นะคะคนร้ายก็รีบขับรถเก๋ง
เขาขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนางสาวมณีรัฐอายุสามสิบปี
ก็มีนายสุจินอายุสามสิบสามนั่งมาด้วยนายสุจินโดนยิงได้รับบาดเจ็บ
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันค่ะ
ที่เป็นผู้ก่อเหตุแล้วก็มาดักรอแล้วก็ยิงเขาเนี่ยนะคะ
คือนายนรวุฒิอายุสามสิบห้าปีซึ่งเป็นสามีของนางสาวมณีรัฐคนขับรถอีกคันนึงอะค่ะ
เป็นสามี เป็นสามีค่ะที่มาดักรอค่ะ
แต่ว่าคนที่นั่งรถมากับฝ่ายหญิงออกจากโรงแรมมานี่เป็นเพื่อนร่วมงาน
แม่ เรื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ใครได้ยินได้เห็นได้ฟังข่าวก็ต้องบอกว่ามัน กระชากใจสะเทือนอารมณ์เหลือเกิน นะ
เหตุผลมันก็ร้อยแปดนะเรื่องแบบนี้นะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ชื่อว่านายภัยศาลนะเขาบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถยนต์มาจาก
ทางฝั่งหนึ่งแล้วก็จอดอยู่ที่หน้าโรงแรมสักพักหนึ่งแหละนะครับ
แล้วขับไปจอดหลบอีกซอยที่อยู่ข้างโรงแรมด้วย
ก่อนที่ไม่นานรถของฝ่ายหญิงจะขับออกมาจากโรงแรม
แล้วเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นตามที่ปรากฏในคลิปนั่นแหละ
ถอยหลังถอยหลังมาแล้วอีกคันหนึ่งก็
ซึ่งเป็นรถของคันที่ว่ามาจอดอยู่เนี่ยครับ

แล้วก็คนที่โดนยิงก็วิ่ง

เป็นไงบ้างครับตกใจไหมหน้าบ้านเลย

นายวีรวัตรอายุสามสิบหกปี

เสียรถยนต์ที่อยู่ตรงนั้นพอดีนะฮะ

เปิดประตูเดินลงมาจากรถก่อนนะฮะ

คนเจ็บก็เปิดประตูเดินลงมาจากรถ

ฝั่งผู้ก่อเหตุนะครับได้จอดรถ

แล้วก็ตรงไปใช้ปืนกระหน่ำ

จนทางคนเจ็บเนี่ยเขาวิ่งไปหลบที่

ในร้านนะฮะลูกคงลูกค้าที่มานั่งรอรับ

เพราะกลัวจะโดนกระสุนปืนลูกหลง

คนที่ยิงเขาตะโกนออกมาก่อนแต่ว่า

ออกมาจากโรงแรมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ

เริ่มยิงแล้ว

จนก้มลงไปมองผ่านช่องตรงนี้

มันปืนครับพอมันปืนปุ๊บก็จะสั่ง

เราได้คุยกับเพื่อนร่วมงานของ

เขาก็ทำงานอยู่ที่บริษัทขนส่งพัสดุนะ

คือเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางฝ่ายหญิงเนี่ย
เขาออกจากที่ทำงานไปสักประมาณสิบเอ็ดโมงเช้า

จะออกไปคุยกับลูกค้านะ
ก็เป็นเรื่องปกติที่เขาต้องออกไป

คือเรื่องนี้ทางเพื่อนร่วมงานเขามองว่า

พี่เขาจะต้องออกไปข้างนอกอยู่แล้ว ออกไปคุยกับลูกค้าออกไปหาลูกค้าออกไปเซ็น วี ไอ พี ออกไป ออกไปรับของที่บ้านลูกค้าที่เป็น วี ไอ พี เมื่อวานเมื่อวานเราเข้างานมาสิบเอ็ด ครับ

ตกใจไหม
ตกใจไหมก็ แค่คิด

ไม่ไม่ถึงว่าใช่เขาจริงหรือว่าเป็นคนอื่น

รู้ไหมว่าเขามีแฟน

อ๋อ แต่แต่แต่รู้ว่าของ

แม่เนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยกับลูกสะพ้าย

มีลูกด้วยกันสองคนนะครับ
ลูกชายมีอาชีพขับรถตู้

เมื่อวานนี้ลูกชายกลับมาบ้านช่วงบ่าย
ก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรนะครับ

ก็ออกไปทำงานตามปกติ
แม่บอกว่ามาเห็นข่าวเนี่ย

เปิดดูข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละ
เห็นข่าวคนร้ายไล่ยิง

นี่มันรถลูกสะพ้ายนี่ ค่ะ
ก็เลยรีบโทรไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ลูกสะพ้ายก็บอกว่าไม่มีอะไรแม่ไม่มีอะไรแม่

เขาไม่ได้พูดอะไร ไม่ทราบค่ะก็ดูข่าวเมื่อเช้าค่ะ ดู
ทราบจากข่าว ค่ะ แต่ไม่รู้ เรื่องอะไรเห็นแต่ว่า
คนเสื้อเหลืองโดนยิงในโทรทัศน์ ครับ แล้วพอแม่ดูข่าวแล้วเป็นไงคะ?
ตกใจไหม ก็ตกใจค่ะก็ไม่รู้ค่ะ มีท่าทางแปลกๆไหมครับ
หรือว่าปกติ ก็ปกติค่ะเขาก็ยังทำกับข้าวให้ลูกเขากิน
มานั่งกินข้าวกับลูก อืมแล้วจากนั้นทำยังไงต่อเขาทำอะไรต่อ ค่ะ อะ
เขาก็เข้าบ้านก็ต่างคนต่างอยู่อย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วค่ะ
แล้วบ้านเขาอยู่ตรงไหนครับ นี่ค่ะ อ๋ออยู่อยู่ที่เดียวกันนี่แหละ ค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็เลยพยายามโทรศัพท์
สอบถามข้อเท็จจริงกับตัวฝ่ายหญิงอะนะคะ ครับ
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวาน แล้วก็ตัดสายเราทิ้งอะค่ะอืม
หลังจากที่เราขับรถออกไปแล้วนะฮะเขายังตามเราไปอยู่ไหมค่ะ
ได้นะคะ ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ค่ะพี่
เหรอฮะแล้วตอนนั้นอยู่ที่ไหนครับ

แล้วตัวพี่เองเนี่ยเลิกกับสามีคนนี้หรือยังครับ
นี่นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเป็นสิทธิ์ของแหล่งข่าวนะคะ
ที่จะให้ข้อมูลหรือไม่ให้ข้อมูลอย่างไรก็ได้นะคะ

แต่ว่าประเด็นนี้มันก็มีคนเจ็บเกิดขึ้นนะคะ
เรื่องของคนก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมคะ
ล่าสุดเลยช่วงทุ่มหนึ่งที่ผ่านมา
ตำรวจสพสวนพริกไทยจับผู้ก่อเหตุได้แล้วค่ะ
นายนรวุฒิสังวาศรีอายุสามสิบห้าปี
นี่นะคะก็พาไปที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
นี่คือผู้ก่อเหตุคนที่ขับรถเก่งโตโยต้าอัลติสค่ะ

ในซอยมิตรบ้านกลางซอยสองตำบลสวนพริกไทย

ชี้จุดเสร็จก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักต่อนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชาติพัฒน์พิเนธบุร
ผู้กำกับสพสวนพริกไทยบอกว่า

เจ้าหน้าที่จับกลุ่มนายนรวุฒิได้
ตอนที่หลบหนีอยู่แถวเรียบคลองประปาอืม
อ้างว่าสาเหตุที่ยิงใส่นายสุจิน
ที่ติดไว้ในรถเก๋งโตโยต้ายาริส
ซึ่งเป็นรถของผู้ต้องหาเอง
ผู้ต้องหาให้รถคันนี้ไว้กับภรรยา
เพื่อให้ภรรยาขับรถไปทำงาน
สุดท้ายมารู้ว่ารถไปจอดอยู่ในโรงแรมที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็เจอภรรยาขับรถออกมาจากโรงแรมพอดี
ก็เลยก่อเหตุนี้นะคะอันนี้คือตัวผู้ก่อเหตุอ้างไว้แบบนี้
หลังก่อเหตุขับรถหนีเอาปืนไปทิ้งในคลองประปา
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการหาปืนนะคะของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาพยายามฆ่ายิงปืนในหมู่บ้านทางสาธารณะ
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนตัวนายสุจินคนเจ็บยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปฐุมธานี

พนักงานสอบสวนก็ต้องสอบปากคำเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
คือยังไงมันก็เป็นเหตุยิงกันนะนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีคนเจ็บไงคะก็ต้องมีการดำเนินคดีตามขั้นตอน
แต่ในมุมของคนขับรถเก๋งคันนั้นที่ว่าฝ่ายชายเสื้อเหลืองเขานั่งมาด้วยแล้วถูกยิงบาดเจ็บ
อันนี้ต้องรอให้ตำรวจตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนนะครับว่าคือใครนะ
เพราะว่าเจ้าตัวที่เป็นภรรยาของผู้ต้องหาเขายืนยันว่าเขาไม่ได้อยู่ใช่ไหม
เขาไม่ได้ไปเราก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะรถคันนั้นมันจะเป็นอะไรยังไงใครขับอะไรยังไงกันแน่นะครับ